ของเรื่องอยากจะให้ดูเรื่องนี้ถามคำเดียวเป็นคุณสองคนหรือเป็นคุณผู้ชม
คุณจะช่วยไหมกับเหตุการณ์แบบนี้ครับ
แลบลิ้นมั้งเลยลิ้นไปที่กำแพงนะ ออกบ่ได้ละบัดนี้เนี่ย แหงตายเนี่ย จริงๆจะบอกคุณผู้ชมแบบนี้ถ้าเราหัวเราะอะบาปปะ บูลลี่มันนะ
แล้วเราจะช่วยมันไหมคำถามสำคัญ
คือ เราคงไม่ได้ช่วยแต่อาจจะมีคนที่ช่วยได้ที่ไม่ใช่เรา
แต่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้จริงเหรอ
งูลิ้นติดกำแพง
ปกติหมาหัวติดกำแพง แมว จิ้งจกอะจิ้งจกตัวตัวติดขาใช่
แตะงูลิ้นงู
ลิ้นงูอะติดกำแพงมันเป็นไปได้เหรอ

ก็ตามภาพที่เห็นนะคุณผู้ชม

เราควรจะต้อง ต้องอยู่เฉยแล้วรอให้มันหลุดไปเอง เนี่ยหนึบเลย
เพราะอะไรเอาถ้าเกิดว่าเราไปช่วยมีโอกาสเหมือนกันที่มันจะแว้งมาฉกเราได้

เพราะหนุ่มคนหนึ่งเขาถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วเขาก็บอกตัวเขาเองว่าอยากจะช่วย
เพราะอยู่ดูเฉยอย่างเดียวไม่ได้

นึกคุณชนะขาติดอยู่กำแพงอะ

บางคนบอกกำแพงมันน่าจะร้อนแล้วมันแห้ง

ติมมันเย็นเวลาเราเอาลิ้นแตะมันติด

เข้าใจแบบนี้นะคือพอกำแพงมันร้อนมันแห้ง

พอแลบลิ้นไปแปะกำแพงปุ๊บเป็นไงล่ะ ติด ติดเลย
ติดแงกเลยค่ะ โอ้โหเอา สรุปว่าเจ้างูตัวนี้ มันรอดหรือไม่รอดเราก็ไม่รู้
ดูสิว่างูมันจะรอดหรือไม่
ถ้าเป็นคุณพวกคุณจะช่วยมันยังไงอะถ้าสมมุติต้องช่วยมัน โทรแจ้งกู้ภัยไหม
ตัดลิ้นเลย ตัดลิ้นตัวเองเนี่ยแหละ จะได้ไม่มีปัญหาเราจะได้ไม่พลาดท่าไปติดกำแพง ตัดลิ้นงู